เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมนะคะ
เหตุการณ์นี้คนร้ายที่ถูกวิสามันฆาตกรรม
คือทางตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะคะเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมคนร้ายเสียชีวิตที่หน้าบ้านในพื้นที่จระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อยู่ใกล้ใกล้กับโรงจอดรถหน้าบ้านเลยค่ะก็พบศพรอเขาดินคนนี้ชื่อจริงก็คือ
พิเชษปิ่นทองอายุสี่สิบเอ็ดนะคะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตามตัว
ก็ถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าอกแล้วก็ที่ข้างลำตัวหลายนัดเลยแต่ว่าข้างศพของรอเขาดินเนี่ย
ก็มีปืนสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอกขึ้นลำแบบพร้อมยิงอะค่ะ
มีมีดพับตกอยู่หนึ่งเล่มด้วย บริเวณด้านหน้ารถสายตรวจของตำรวจก็มีรอยกระสุนถูกยิงด้วยนะคะ
กระโปรงหน้ารถตำรวจมีนัดหนึ่งแล้วก็มีกระสุนชนิดต่างตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานพลตำรวจรีคมศักดิ์สุมังเกษตร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเย็นสี่มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
นายพิเชษผู้ตายเขาทะเลาะกับญาติในอำเภอเดิมบางนางบวชแล้วก็ใช้มีดพับปลายแหลมแทงคอชาวบ้านค่ะ
คนเข้ามาห้ามก็ถูกแทงด้วยจนได้รับบาดเจ็บนะคะ ตำรวจสายตรวจสภ.ทุ่งคลีเข้าไประงับเหตุ
แต่นายพิเชษผู้ตายไปแย่งปืนตำรวจแล้วก็ทำร้ายร่างกายตำรวจสายตรวจจนตำรวจได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็หนีไปขับรถหนีไปที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
หลบหนีไปกบดันอยู่บ้านญาติซึ่งก็เป็นจุดเกิดเหตุที่ถูกวิสามันฆาตกรรม
นะคะเจ้าหน้าที่รู้ว่าอยู่ที่นี่ก็นำกำลังตำรวจยี่สิบกว่านายเลย
วางแผนปิดล้อมจับกลุ่มตำรวจบอกว่าเบื้องต้นคือ
ตำรวจใช้เครื่องขยายเสียงประกาศก่อนนะคะว่าให้ยอมมอบตัวแต่โดยดีเถอะ
แต่ว่าคนร้ายไม่มอบตัวตำรวจเขาล้อมเตรียมจะจับกลุ่มคนร้าย
อยู่ดีก็วิ่งออกมาจากบ้านถือมีดถือปืนวิ่งออกมาแล้ว
ยิงใส่ตำรวจก่อนเลยอะค่ะอืมเจ้าหน้าที่ก็เลยยิงสวนกลับไป
นี่แหละค่ะเสียชีวิตค่ะที่
พักท่าวุ้งเลยนะครับแล้วก็ผ่านไปตลาด
ยิงปืนที่ตลาดอีกตลาดท่าวุ้งอีกนะครับ
แล้วก็หลบหนีมา เมื่อวานเนื่องจากเย็นแล้วนะครับ
เขาเป็นคนค่อนข้างจะรุนแรงมากก็ไม่ให้ตำรวจเข้า
เพราะว่าตำรวจอาจสูญเสียได้ ถึงตอนเช้าวันนี้ก็เลยสั่ง
ชุดบริการนะครับ เข้า โดยกระทำการโดยละมุนละม่อม ถ้าไม่ถึงเป็นอันตรายต่อชีวิต
นะครับห้ามใช้อาวุธเด็ดขาด ก็เขาก็เอารถมาจอดเนี่ยครับ
แล้วก็เอาไมโครโฟนประกาศให้เขามอบตัวนะครับ คนในบ้านเนี่ย
เขาออกกันหมดแล้วนะฮะ แต่ในพิเชษเนี่ย
ถือทั้งมีดทั้งปืนเลยครับนะยิงเบิกทางมาเลย
นู่นน่ะประมาณสักจากนู่นประมาณสามสิบเมตรได้ครับ
จะถึงเขาอยู่แล้วเนี่ย เนื่องจากเป็นอันตรายนะครับ
เนี่ยประมาณสองสามวินาทีถึงตัวแล้ว เขาก็ใช้อาวุธปืนยิงป้องกันตัว
ตำรวจก็เลยยืนยันว่าทางฝั่งตำรวจก็มีร่องรอยกระสุนของคนร้ายว่ายิงใส่ตำรวจเหมือนกัน
ครับ แล้วก็พอไปดูประวัติของนายพิเชษผู้เสียชีวิตที่ถูกวิสามันฆาตกรรมเนี่ย
เขาเป็นขาใหญ่เลยนะในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
คนรู้จักเขาเยอะมีเครือข่ายกว้างขวางในเขตรอยต่อจังหวัดชายนาฏสิงห์บุรี
แล้วก็ไปผัวพันกับกลุ่มค้ายาเสพติดด้วยก็เลยมีฉายาว่ารอเขาดิน
ครับ เคยถูกจับค่ะในคดียาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในพื้นที่สภ.สามชุกชาวบ้านบอกว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวทะเลาะกับญาติก็เอามีดขึ้นมาจะแทงเขาอะไรแบบ
นี้ค่ะ แต่ก็นี่แหละครับจุดจบของนักเลงของขายใหญ่ ของแก๊งค้ายาทั้งหลายมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ